ผู้ใหญ่กันบ้างนะคะ อันนี้เนี่ยเขาบอกว่า
คนเคยเป็นโจทย์เก่ากันเป็นคู่อริเก่ากัน
แต่เรื่องมันนานหลายปีแล้วเราก็ลืมมันไป

คู่อริเก่ามาขอตั้งวงกินเหล้าด้วยบอกเอ้ยกินเหล้ากัน
ก็นั่งกินเหล้ากันอยู่ดียังขี่รถไปซื้อเหล้าด้วยกันอยู่เลยนะคะ
สุดท้ายอ้าวลองดูค่ะเกิดอะไรขึ้น
นี่ค่ะตอนแรกก็กอดคอกินเหล้าหลัง

แถมตำรวจมาด้วยถามว่าตำรวจมาทำไม

จะเห็นผู้ชายเสื้อดำกางเกงลายทางใช่ไหม

คนนั้นน่ะคือนายสุรสิทธิ์นะคะ
นายสุรสิทธิ์เนี่ยพยายามจะเข้ามาที่บ้าน

แล้วอยู่นายสุรสิทธิ์ก็มาหาบอกเอ้ยนั่งกินเหล้ากัน
ก็ชวนกันกินเหล้าก็นั่งกินเหล้ากันดี

อ้าวสุรสิทธิ์พกปืนมาทำไมอะ
กลัวกลัวว่าเมาแล้วเดี๋ยวเลอะเทอะกัน

เอาปืนนายสุรสิทธิ์ไปถอดกระสุนออก

แล้วพอแย่งไม่ได้สุรสิทธิ์เลยหยิบมีด

เจ้าของบ้านเลยต้องชักปืนออกมายิงลงพื้น
เพื่อข่มขู่แล้วก็เรียกตำรวจมาค่ะ

บุรีหัวค่ำเมื่อวานนี้นะคะ

นายสุรสิทธิ์นอนหงายเลือดอาบหน้าแล้วอะค่ะ

แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
คู่กรณีที่เป็นเจ้าของบ้านนะคะ
จ่าสิบเอกธนากรเชื้อสุขค่ะ
มีภาพไหมคะเขาจะใส่เสื้อยืดสีฟ้า

เขาบอกคือเมื่อก่อนอะหลายปีแล้วแหละ
ก็เคยทะเลาะมีปัญหากับสุรสิทธิ์
ทีนี้ก่อนเกิดเหตุอยู่อยู่แฟนเนี่ย
โทรมาบอกว่าเธอมีเพื่อนมาหา
เขาก็กลับมาเพราะแฟนก็ไม่ได้บอกว่าใคร

สุรสิทธิ์ชวนกินเหล้าก็โอเค

ก็พากันขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปซื้อเหล้า
แต่ทีนี้ระหว่างทางสังเกตเห็นว่าสุรสิทธิ์
พกปืนมาด้วยก็ยังไม่ได้อะไรนะ
มานั่งตั้งวงดื่มเหล้ากันแล้ว

แต่สุรสิทธิ์เหมือนติดลม

ไม่ยอมกลับไม่ว่าเอาปืนมาชักเข้าชักออกอยู่หลายครั้งค่ะ

แล้วมีน้องชายแฟนเข้ามาช่วย

ออกมายิงขู่ลงพื้นสามนัดค่ะ

สุรสิทธิ์พกปืนติดตัวค่ะ บอกให้เขาหยุดเขาไม่หยุด
พื้นผมยิง ผมยิงไปตอนแรกสองนัดเขาไม่หยุดผมยิงลงพื้นเขาหยุดผมยิงไปอีก แล้วจนเขาหยุดเขาหยุดแล้วผมไล่ ยิงไปกี่นัด อืม
กลับไปเพราะผมก็ไม่รู้ว่าโดนเขาไหมเขาก็คงกลัวแล้วว่าผมจะยิงถ้ามึงไม่หยุดทีนี้กูยิงใส่
มึงจริงๆนะจนเขาหยุดแล้วเขาเดินออกไป นี่พี่ ใช่ไม้นี่คือว่าไม่ได้ อ๋อเป็นไม้นี้ใช่ไหม

เบื้องต้นสุรสิทธิ์ถูกตั้งข้อหาพกพาอาวุธปืนพร้อมเครื่องกระสุนปืน

แล้วก็ข้อหาบุกรุกเคหสถานในเวลากลางคืนด้วย
ส่วนความคืบหน้าล่าสุดวันนี้เนี่ยตำรวจเรียกเจ้าของบ้านสอบปากคำเพิ่มเติมแล้ว
อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะโดนยิงปืนโดยไม่มีเหตุอันควรหรือเปล่า
เพราะว่าคือพอมันมีการยิงปืนเกิดขึ้นเจ้าของบ้านเขาเป็นคนยิงใช่ไหม
ที่บอกว่ายิงขู่ลงพื้นอะเดี๋ยวก็ต้องไปดูนะคะว่าเออมันเป็นการป้องกันตัวไหมหรืออย่างไรเนี่ย